ตำรวจนครบาลใช้เวลา สิบเอ็ด วันนะครับในการติดตามจับกลุ่ม สอง ผู้ต้องหาที่ก่อเหตุร่วมกัน
ซึ่งคนร้ายก็คืออดีตสามีของผู้หญิงที่นั่งมาในรถ
นะครับแล้วก็ยอมรับว่าก่อเหตุไปด้วยความโกรธ
โดยการจับกลุ่มครั้งนี้ทำตามนโยบายรุกรบจบเร็ว
เพื่อต้องการเรียกความเชื่อมั่นของประชาชนต่อการทำหน้าที่ของตำรวจกลับคืนมา
แล้วก็ถือว่าเป็นเหตุอุกอาจที่เกิดขึ้นกลางเมืองหลวง
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณภาพิมลคลังโรศักดา
ที่ถูกกระสุนปืนขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตรของนายภูริชการวงดี หรือน้ำ
กระหน่ำยิงใส่จนส่งผลให้นายสุวิทย์อนันต์นทีชัย
คนขับได้รับบาดเจ็บสาหัสเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา
ถูกเคลื่อนย้ายจากสถานีตำรวจนครบาลท่าเรือ
มายังบริเวณถนนพระรามสี่ขาเข้าแยกคลองเตย
เพื่อใช้ในการทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
นายภูริชการมือปืนเล่าว่าก่อนเกิดเหตุ
ขณะที่ตัวเองและนายพานุพงศ์จุลาทิพย์ลูกน้อง
ขับรถจักรยานยนต์ออกมาซื้อของเพื่อนำไปประกอบอาหาร
และบังเอิญได้เจอกับอดีตภรรยา
ซึ่งนั่งมาในรถยนต์คันดังกล่าวพร้อมด้วยนายสวิทย์
จึงเกิดบันดาลโทษะก่อนกลับเข้าบ้านเพื่อนำปืนออกมาก่อเหตุ
โดยกระสุนปืนนัดแรกได้ยิงเข้าไปที่บริเวณด้านหลังรถยนต์
จนทำให้นายสวิทย์ต้องชะลอรถเข้าข้างทาง
จากนั้นนายภูริชการได้ลงจากรถจักรยานยนต์
ก่อนใช้ปืนกระหน่ำยิงอีกเจ็ดนัด
ไม่ได้กะยิงใครครับไม่ได้วางแผนไม่ได้คิดอะไรทั้งสิ้นด้วย
ไม่มีการวางแผนไม่มีการเตรียมการอะไรทั้งสิ้น
แล้ววันเกิดเหตุเกิดได้ยังไงคะพี่ไปเจอพบเจอเขาโดยบังเอิญ ใช่ครับ

หลังก่อเหตุนายภูริชการได้ขึ้นรถจักรยานยนต์
ที่มีนายพานุพงศ์ติดเครื่องรออยู่หลบหนีไปทางถนนพระรามสาม
โดยผู้ต้องหาทั้งสองได้นำรถจักรยานยนต์และอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุไปทิ้ง
และยังไม่สามารถระบุจุดได้ว่าเป็นบริเวณใด
ซึ่งประเด็นนี้พลตำรวจโทสานิตมหาถาวรรักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ได้สั่งการให้ตำรวจทุกพื้นที่เร่งตรวจสอบและดำเนินการสืบค้นหาวัตถุพยานที่ใช้ก่อเหตุ
เพื่อนำมาประกอบสำนวนส่งฟ้องให้ได้
ต้องเรียกว่าการปฏิบัติการสืบสวนสอบสวนของตำรวจนครบาลในยุคนี้
ทำงานภายใต้แนวนโยบายที่ว่ารุกรบจบเร็ว
และจากผลการติดตามคนร้ายในคดีนี้ใช้เวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด วัน
ก็สามารถเรียกศรัทธาและความเชื่อมั่นเกี่ยวกับภาพลักษณ์ด้านการท่องเที่ยวของประเทศไทยกลับคืนมาได้
ภาพิมลคังโรศักดาข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน